แต่ว่าคำแรกวันนี้ไปดูข่าวเศร้าในวงการนางงามกันก่อน
แต่มันต่อเนื่องจากเหตุการณ์อุบัติเหตุตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของเมื่อวานคือสิบห้ากุมภานะฮะ
มันมีเหตุการณ์รถยนต์คันหนึ่งไปประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่น
หลังจากนั้นเนี่ยในเหตุการณ์นั้นอะมัน

แต่ล่าสุดเนี่ยเมื่อตอนตีสามที่ผ่านมา
เรามีบรรยายงานว่าหนึ่งในผู้บาดเจ็บสาหัสเสียชีวิต
แต่คนคนนี้เขาเป็นถึงรองนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยกันคุณผู้ชมนะฮะ
ย้อนกลับไปดูตีสี่เมื่อวานนี้ก่อนนะฮะ

มันมีเหตุการณ์รถคว่ำอยู่ที่หน้าคณะนิติศาสตร์ในมขอนแก่น
ก็ไปเจอรถยนต์ซูซูกิสวิปสีบรอนเงินสภาพ
โอ้พังยับเนี่ยทะเบียนสี่กยสี่ศูนย์เจ็ดสี่เนี่ยนะฮะ
พังยับมากเลยหลังคาเนี่ยยุบลงมา
มันมีเศษชิ้นส่วนกระจัดกระจายเต็มพื้นที่ไปหมด
มีร่องรอยของยางรถยนต์นะฮะ
คือรอยของล้อมันถลายมันปาดไปชนกับฟุตบาท
แล้วก็ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ไปหยุดอยู่ที่ขอบถนนประมาณสักยี่สิบเมตรได้
คุณผู้ชมดูสภาพนี้นะฮะรถมันยับมากนะฮะ
ในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตทันทีสองศพด้วยกันครับ

คือนางสาวกรชดาเสงสายอายุยี่สิบสองปี
แล้วก็นายเกริกฤทธิ์สุกงพงพันคำอายุยี่สิบสองปีเท่ากันนะฮะ
แล้วเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสองคนนะฮะ
คือนายถิมรเดชกุลเขมรังศรีอายุยี่สิบสามซึ่งเป็นคนขับ
ตอนที่ไปเนี่ยยังพูดได้ยังมีสติอยู่นะฮะ
มีบาดแผลฉีกขาดที่ศีรษะเหมือนเปิดออกมา
อีกคนนึงที่บาดเจ็บสาหัสคือนางสาวมนชนิดช่วยบุญอายุ
ร้อยหกสิบสอง นะก็ช่วยสองคนนี้ที่บาดเจ็บเนี่ย
นำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะก็สาหัสแล้วก็ต้องรีบรักษาเป็นการด่วนนะฮะ
ตัวก็บวมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณแจ๊กกะลีนของเรานะฮะผู้สื่อข่าวบันเทิงตรวจสอบไปตอนตีสาม
แสดงความเสียใจกับการจากไปของน้องเป็นอย่างมากรวมทั้งแฟนนางงามที่ติดตามเรื่องของการประกวดนางสาวไทยด้วยนะครับ
ส่วนอาการของคนขับก็คือนายธิระเดชนะฮะยังอยู่ที่ห้องผู้ป่วยอยู่ตอนนี้ไม่สามารถจะให้การใดได้
ขณะที่ผู้เสียชีวิตสองรายติดต่อให้ญาติกลับมารับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว
ต้องรอให้คนขับฟื้นขึ้นมาก่อนแล้วก็อาจจะสอบประคำเพิ่มเติมต่อไป
เบื้องต้นมรปภซึ่งอยู่ในจุดเกิดเหตุในมขอนแก่นเขาบอกว่า
ตอนนั้นมันเป็นเช้ามืดมันมีเสียงรถยนต์พลิกคว่ำหลายตลบ
ข้ามโคมข้ามโคมข้ามก็เลยออกไปดูนะฮะ
ไปถามคนขับในตอนนั้นในตอนนั้นคนขับยังพอพูดให้การได้เล็กน้อย
แล้วถลายไปชนฟุตบาทแล้วก็ไปชนต้นไม้
ก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้นอย่างที่รายงานไป
ว่าล่าสุดนั้นเป็นผู้เสียชีวิตสามศพ
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายก็คือคนขับนั่นเองนะครับ